ข้าวมันตั้งท้องออกรวงออกมาสวยงามเลยครับ

ใช่มันเขียวดีจัง อะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูพิธีกรรมแบบโบราณ
ที่ชาวบ้านเขาทำกันเป็นประจำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านฮะ
นี่คือแปลงนาสาธิตของบ้านเนินมะคึกหมู่ที่หก
ตะบนสมแขอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ชาวบ้านผู้สูงอายุผู้มีประสบการณ์
และเด็กน้องหนูเยาวชนทั้งหลาย
มารวมตัวกันทำพิธีที่เขาเรียกกันว่า

เขาบอกว่าสืบทอดกันมานานแล้วล่ะ
พิธีกรรมนี้จะทำในช่วงที่ข้าวในท้องนากำลังออกรวง
และเป็นการไหว้พระแม่โพศพที่เชื่อว่า
ท่านเนี่ยคอยดูแลนาข้าวของชาวบ้าน
ให้อุดมสมบูรณ์นั่นเอง
หลังจากนั้นนะครับก่อนที่จะเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ย
จะมีพิธีเรียกขวัญข้าวอีกหนึ่งรอบ
คนนำวิธีสวมปอกแขนกัปตันทีมลงสนาม
พาชาวบ้านไปทำพิธีก็คือป้าไพร
ป้าไพรเนี่ยเป็นคนพาประกอบพิธีในครั้งนี้

ชาวนาจะนำกิ่งไม้ที่ตกแต่งด้วยกระดาษฉลุ
สวยงามพร้อมกับเครื่องไหว้ที่เรียกกันว่าตาเหลว
ตาแหลวตาแหลวนี่ ตาแหลวตาเหลวตาแหลว
ตาแหลวนั่นแหละไปปักเอาไว้ที่หัวนา
แล้วขอบูชาพระแม่โพศพให้รับเครื่องเส้นไหว้ต่าง
ไอ้เครื่องเส้นไหว้เนี่ยนะมีอะไรบ้างอะ
ภูจีบหนึ่งคำบุหรี่หนึ่งมวล
แล้วไปเชิญพระแม่โพศพมา
แล้วจะให้ผู้หญิงเกี่ยวข้าวหนึ่งกำฉับ
แล้วเอานำไปบูชาเป็นข้าวพระแม่โพศพ
ในยุ้งนั่นเองพร้อมกับมีผ้าแดงผ้าขาวขนาดหนึ่งคืบ
อย่างละหนึ่งผืนใส่กระบุง
เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีคุณผู้ชมฟังไม่ทันไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปลองฟังแล้วกอหัวม้วนเอาละกัน
อย่างพิศนุโลกเขาทำกันแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีเอามานำเสนอกันแบบนี้
เพราะมันคือวิถีของชุมชน เพราะต้องเข้าใจนะชาวไร่ชาวนาในยุคใช่
มีเทคโนโลยีอะไรในเหมือนปัจจุบันนี้สิ่งต่างที่ทำไปอย่างนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้พวกเขา